คุณผู้ชมคะหลายพื้นที่ตอนนี้นะคะ
บางพื้นที่ประสบพบเจอกับเรื่องของพายุฝน
แล้วก็ส่งกำลังใจไปให้หน่อยนะคะทางด้านของเนี่ยคุณผู้ชมที่บึงกาฬ

เพราะอะไรฝนตกติดต่อกันต่อเนื่องหลายสิบวันใช้คำนี้หลายสิบวันจริงๆ
ปริมาณในแม่น้ำโขงนั้นมันเพิ่มมากขึ้นจนกลายเป็นว่าตอนนี้มีถึงแปดอำเภอที่เดือดร้อน
เพราะน้ำท่วมนะคะเข้าพื้นที่เกษตรถึง แปดพัน ไร่คุณคิงค่ะ
นี่แหละค่ะจังหวัดบึงการอัปเดตกันหน่อย
เพราะว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยตอนนี้เนี่ย
เจอผลกระทบร่องมรสุมเนี่ยพาดผ่านไทยตอนบนนะคะ
โดยบึงกาลเนี่ยตั้งแต่ช่วงเช้ายังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง
ยาวนานติดต่อกันมาหลายสิบวันอย่างที่บอก
ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬค่ะ
คุณนฤชาโคสาศิวิไลเปิดเผยแบบนี้นะคะ

ปริมาณน้ำฝนมากที่สุดในรอบปี
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่เกษตรกรรมที่มีน้ำท่วมขังนะคะ
ส่วนใหญ่เป็นน้ำที่เอ่อขึ้นจากแม่น้ำสายหลักคือแม่น้ำสงคราม
และแม่น้ำสายรองที่อยู่ในพื้นที่ตอนใน
ความเสียหายในเบื้องต้นอย่างที่บอกค่ะ
ว่ามีชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนถึงแปดอำเภอ
แล้วเบื้องต้นรายงานว่าพื้นที่ที่รับผลกระทบนะคะ

ตอนนี้เนี่ยถ้าไม่มีปริมาณน้ำหรือฝนตกลงมาเพิ่ม
ก็คาดว่าอีกสองวันอาจจะเข้าสู่สภาวะปกติได้
นี่คือการคาดการณ์แต่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ
ส่วนอีกส่วนหนึ่งคือถนนคุณ
จากพื้นที่ทางการเกษตรความเสียหายของถนนเองเหมือนกันค่ะ
ซึ่งเป็นถนนที่เชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้าน
และเป็นถนนที่ต้องเดินทางไปทำการเกษตร

ก็มีการมอบหมายให้ทางด้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เข้าไปให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นนะคะ

ฝนตกตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ระดับน้ำโขงก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วล่าสุดอยู่ที่ประมาณแปดเมตร
ตรงนี้ห่างจากจุดวิกฤตล้นตลิ่งประมาณสี่เมตร

ส่งผลกระทบให้ลำน้ำเนี่ยสาขาสายหลักไหลระบายลงน้ำโขงช้า
บางพื้นที่เนี่ยน้ำเอ่อล้นท่วมพื้นที่ทางการเกษตรเหมือนที่บึงกาฬแล้ว
ส่วนลำน้ำสาขาสายหลักเนี่ยก็คือลำน้ำก่ำ
รองรับน้ำมาจากพื้นที่หนองหานสกลนครนะคะ
ก่อนจะมาบรรจบกับลำน้ำบังที่รองรับน้ำมาจากพื้นที่อำเภอวังยางนาแก่

จุดไหลรวมของแม่น้ำสองสายเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากทุกปีแบบนี้
แล้วคนในพื้นที่ก็ต้องประสบปัญหาแบบนี้
พอเกิดปัญหาน้ำโขงหนุนทำให้เอ่อล้นทั่วหมู่บ้าน

แล้วเขาก็กังวลกันว่าอาจจะเป็นแบบนั้นอีก
ช่วงฤดูฝนของทุกปีชาวบ้านเนี่ยกลัวกันนะคุณ
ต้องเฝ้าระวังกันชนิดที่วันต่อวัน
ขณะที่กลางข้างกลางคืนไม่ได้นอนนะคุณคิง
เพราะเขาต้องกลัวว่าน้ำมันจะท่วมบ้าน
ส่วนทางชลประทานเองเร่งเปิดประตูระบายน้ำตลอดนะคะ
แล้วก็ให้ตรงลำน้ำก่ำระบายลงสู่แม่น้ำโขง
รองรับน้ำที่อาจจะเกิดน้ำท่วมได้ในพื้นที่เสี่ยง
ทางย่านของนายกอบตพิมานนะคะอำเภอนาแกนครพนมคุณบัญชาศรีชาหลวงค่ะ
ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผู้นำชุมชนท้องถิ่นนะคะ
แล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ไปเฝ้าระวังตรวจสอบ
คุณดูนะคะนี่เป็นเวลาช่วงกลางคืนคุณผู้ชม
คือถ้าเราไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในพื้นที่
เราจะไม่เข้าใจนะว่าเวลาน้ำท่วมเขาจะเดือดร้อนขนาดไหน
แม้แต่กลางค่ำกลางคืนกลางคืนนี่แหละคืออันตรายที่สุด
เพราะเราจะหลับหลับแล้วเราจะไม่รู้
บางคนเวลาหลับอยู่น้ำมานี่ตกใจตื่น
ตอนที่กระทั่งน้ำท่วมถึงเตียง
น้ำโดนถึงขาถึงตัวนั่นแหละถึงรู้ตัว
เลยต้องเฝ้าระวังระดับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ